คุณผู้ชมครับตอนนี้มีคลิปหนึ่งที่มีการโพสต์แล้วก็ส่งต่อกันเยอะ
เป็นเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งชนสามคันรวดแล้วหนี
หนีออกไปคุณผู้ชมครับแล้วพอคนเขาตามไปไปจนมุมนี้ปั๊มน้ำมันพยายามจะขอเคลียร์
บอกว่าเขาเป็นข้าราชการศาลดีกาด้วยนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ ศาลฎีกาเมาแล้วขับ เฉี่ยวชน รถประชาชนนะครับ มาตลอดทาง
ดูร่องรอยนะครับ เขาจะว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ป๊าป๊าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใช่ไหม อยู่ที่ไหนครับ

อยู่ที่ไหนครับป่าอยู่ที่ไหน สังกัด
อะไรครับเนี่ย ศาลฎีกา ศาลฎีกา
ฮะ ไม่ใช่แล้วป่าเมาอย่างงี้ป่าขับได้ไง
อะ มีอะไรเหรอ ป๋าขับชนเขามาตลอดทางเลยป๋ารู้ปะไม่รู้เลยเหรอโอ้ป๋านี่เมาหนักนะ
ป่าชื่ออะไรครับเนี่ยป่าชื่ออะไรครับ
โอ้โห ป่าน่าจะหนักอยู่นะ โอ้เนี่ยฮะ ไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อะไรเลยครับนี่ค่ะนะฮะคือเป็นคลิปที่มีคนเขาถ่ายเอาไว้ครับ
นะฮะเป็นรถยนต์คันนี้ผู้ชายคนนี้ที่เขาเรียกว่าป่าเนี่ยโอ้น่าจะเมาเยอะเหมือนกันนะครับ
พูดจาอ้อแออ้อแอเนี่ยนะฮะไลฟ์อยู่เหรอ เออใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออไม่ได้สติเลยครับไปจอดอยู่ในปั๊มแถวลาซานซอยยี่สิบห้า
ซึ่งคนถ่ายคลิปเขาก็ถามนะเป็นข้าราชการสารดีกาใช่ไหมอ่า
ใช่ครับแล้วก็ถามไปถามมาตามที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปนี่แหละ
ทีนี้คนถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะแล้วก็ประกันเขาก็มา
บอกป่าป่าชนเข้ามาตั้งแต่แบริ่งนะเดี๋ยวป่ารอตำรวจก่อน
เพิ่งไปแล้วเขาก็ปิดกระจกเอาไม่เอาแล้วไม่คุยแล้ว
ก็ปิดก็นั่งอยู่แบบเนี้ยนะครับก็พยายามตอนแรกพยายามจะถอยหนีก่อนนะ
นะฮะจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ถามไปทางภูมิกับสน.
บางนาท่านก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุรถเฉียวชนกันโดยผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือลุงคนขับไปชนรถชาวบ้านมาสามคันตั้งแต่ซอยแบมริ่งตำรวจก็ไปเคลียร์เรียบร้อย

พอขับออกมาอีกก็ไปชนอีกหลายคันครับ
เสียหายไปแล้วก็ขับหนีมาจนมุมที่ปั๊มอันนี้

สุดท้ายก็ไปเคลียร์เรื่องของค่าเสียหายกันไป
แล้วก็ไปพูดคุยกับคู่กรณีที่โรงพัก
ตำรวจสอนอบางนาบอกว่ามันจบแล้วมันเคลียร์ไปแล้ว
ส่วนที่อ้างว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการศาลดีกาเนี่ย
ก็น่าจะเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของคนเมาหรือเปล่าไม่รู้
ส่วนเรื่องเมาแล้วขับร้อยเวรได้ส่งตัวไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลแล้ว
ถ้าแอลกอฮอลเกินที่กฎหมายกำหนดโอ้ผมว่าไม่ท่าหรอกฮะเกินแน่
สภาพนี้น่าจะเกินอยู่แล้วก็เดี๋ยวแจ้งข้อหาเมาแล้วขับต่อไป
ซึ่งหลังจากคลิปนี้โพสต์ไปถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เสียหาย
โดนป่าท่านนี้ชนอีกก็สามารถไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สอนอบางนา
แต่ฝากตรวจสอบด้วยว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตามที่เขากล่าวอ้างจริงหรือไม่อย่างไรเนาะ